คุณจะตั้งใจทำงานอะไรตอนนี้
มาดูนี่คุณขาผู้หญิงอย่างเราเนี่ย
ชอบเรื่องของแฟชั่นโดยเฉพาะต่างหูตุ้มหูอะไรก็แล้ว
คือหูเอียงสองข้างยาวไม่เท่ากันแล้วนะคุณ
แต่ถ้าใครกำลังมองหาต่างหูหรือตุ้มหูแฟชั่นแบบนี้
จะพาไปดูต่างหูรูปแบบใหม่กัน
สวยเท่เก๋ขนาดไหนไปดูค่ะ

อุ๊ยคุณจริงเหรอคะ

แล้วมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เจาะหู

อันนี้คือต่างหูที่สามารถหนีบและกัดได้

ตอนเอาออกแล้วกระตุกหูขาดเลยนะ

แต่คุณคะอันนี้เรียกต่างหู

เป็นแฟชั่นที่ไม่กล้าตาม ไม่แต่คุณอันนี้มันเป็นตุ๊กแกใช่ไหมลายเขาคือ ผมว่าน่าจะเป็นตุ๊กแกไม่ใช่จิ้งจกแล้วแหละ ไม่ใช่จิ้ง
จกอะ ลูกตุ๊กแก ดูลายดูหางเขาดิแต่ลูกมันคงฟันไม่คมเท่าไหร่ แต่เป็นตุ๊กแกตัวหน่อย
มั้ง คุณลองก่อนดิ ไม่ดิฉันลองทำไมอะ ดิฉันเจาะหู ใส่ไม่ได้หรอก อุ้ยลองไหมล่ะ ไม่รู้คุณสงสัยอะ เอางี้ไหมลองเปลี่ยนจากติ่งหูตรงนี้ สะดือบ้างไหม เป็น โอ้ เจาะสะดือเหรอคะ โอ้ย เอาทั้งนั้นแหละ ยังไงคุณขาถ้าเจอตุ๊กกงตุ๊กแก
ไม่ว่าจะเด็กโตก็ระวังกันด้วยละกัน

ทองขาวอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยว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
แล้วจะบอกว่าไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะ
นี่ เดี๋ยวพาไปดูมันยังมีนี่อีก
โลกเนี้ยจะกลายเป็นสีชมพู

น่ารักไหมเป็นลายเลยดอกกุหลาบ
ไม่ต้องเที่ยวแล้ว ธรรมชาติอะอยู่รอบตัวเราเสมอ
ภูมิใจในผลงานของคุณแม่เขาแหละ

เดินต่อเข้าไปในห้องเขาไงไปดูซิห้องเราเป็นอย่างไรบ้าง
แม่ก็อยากให้เราแบบรู้สึกเป็นสีชมพูแถมแถมแถมเปิดไฟมาเท่านั้น
คือเวลาคุณจะนอนคุณจะลืมตาเห็นทุ่ง
ดอกกุหลาบ สวย สีชมพูมันแบบ มัน

เขาไม่ปล่อยให้บ้านอยู่นิ่งเลยนะ

มีการตกแต่งตลอดเวลา

มุมนี้ต้องเป็นน้ำตกมุมนี้ต้องเป็นสวนดอกไม้ ต้องมีน้ำ
เหมือนแม่ผมไม่มีผิดยังไงล่ะผมไม่ได้กลับบ้านที่พิศนุโลก
เดือนแล้ว โอ้ยก็เป็นปีเพราะผมต้องทำงานอยู่ที่นี่
คุณไม่ได้กลับบ้านที่นี่กี่เดือนแล้ว
ย้ายบ้านที่นี่กลับประจำที่กรุงเทพเอาให้จบที่เรื่องพิษโลกก่อน

แล้วยังไงโอ้ทีนี้ห้องเก่าเราที่เราเคยอยู่ตอนสมัยเรียน

คุณไม่มีที่จะนอนเลยแบบเดียวกันเลย
คือก็แม่ก็กะว่าคุณคงไม่มาแล้วแม่ก็เก็บของไปเลย
เออ อย่างนั้นแหละแต่ไม่